ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเธอมีลูกสาวสองคนหน้าตาน่ารักเลยนะเป็นลูกครึ่ง
อายุสี่ขวบกับสองขวบแล้วเธอเนี่ยก็ให้พี่สะพ้ายเนี่ย
จ้างพี่สะพ้ายนะเลี้ยงลูกสาวของเธอที่ผ่านมาเนี่ยจะโทรหาลูก
ดีโอคอลคุยกับลูกแต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยลูกสาวของเธอหายไป
ติดต่อกับพี่สะพ้ายไม่ได้แล้วทีนี้ตัวผู้เป็นแม่เนี่ยไม่สบายใจเลยค่ะ
ก็มีการไปร้องคุณปวีนาแล้วก็ร้องผ่านสื่อด้วยบอกว่าเนี่ย
ตามหาคนหายลูกสาวของเธอทั้งสองคนติดต่อไม่ได้เลย
พี่สะพ้ายด้วยนะคะ โดยผู้เสียหายเนี่ยคือนางสาวสุริน
แอบเสมาอายุสามสิบปีออกมาร้องผ่านสื่อบอกว่า
ลูกสี่ขวบกับสองขวบถูกพี่สะพ้ายพาหนีไปเจ็ดวันแล้ว
ติดต่อพี่สะพ้ายไม่ได้ไม่รู้ว่าลูกทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นตายร้ายดียังไง
เธอก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพโพธารามที่ราชบุรี
ตั้งแต่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา แล้วก็มีการให้ข้อมูลกับทางมูลนิธิปวีนา
ให้ชาวโซเชียลเนี่ยช่วยกันตามหาด้วยนะคะ ประกาศเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเจอเนี่ย
ทั้งลูกทั้งสองคนแล้วก็พี่สะพ้ายส่งข้อความมาบอกเธอหน่อย
ทีนี้ ตัวแม่ของเด็กเนี่ยนะคะรวมถึงนายอำพลลืมบางใหญ่
ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของเด็กเนี่ยก็ไปที่วัดสมรรถะที่โพธารามราชบุรี
ไปนี่คุณผู้ชมเห็นไหมไปทำอะไรไปเอาใบปลิวไปแจก
ทั้งคนที่มาทำบุญที่วัดแจกทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ที่วัด
เพื่อตามหาลูกให้ช่วยกันหน่อยเจอไหมเนี่ยเด็กสองคนหน้าตาแบบนี้
โดยตัวนางสาวสุรินเนี่ยนะคะผู้เป็นแม่เนี่ยเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เธอเลิกรากับสามีที่เป็นชาวอังกฤษแล้วเธอก็ไปมีแฟนใหม่
ตัวเธอก็มาทำงานที่กรุงเทพทีนี้ด้วยความที่ต้องมาทำงานไกลไง
ก็เลยจ้างจ้างพี่สะพ้ายคือนางรุ้งลาวัลพุ่มบัว
หรือว่านางเจี๊ยบอายุสี่สิบห้าปีให้เลี้ยงลูกเธอทั้งสองคน
ตั้งแต่ยังเด็กเด็กอยู่เลยอะค่ะน้องทั้งสองคนเนี่ย
มีน้องชโรชาสี่ขวบที่เป็นลูกครึ่งอังกฤษอีกคนนึงคือน้องธาราลักษณ์สองขวบ
เธอก็จ้างพี่สะพ้ายเดือนละสี่พันบาท
พี่สะพ้ายเองเนี่ยก็เลิกรากับพี่ชายของเธอไปตั้งแต่สองปีก่อน
แล้วตัวพี่สะพ้ายเนี่ยนะก็มีลูกเหมือนกัน
ลูกของพี่สะพ้ายอายุสิบสองปี
ปัจจุบัน พี่สะพ้ายอยู่กับลูกสาวแล้วก็หลานรวมทั้งหมดเนี่ยก็คือสี่คน
ทีนี้ตัวนางสาวสุรินเนี่ยนะคะก็บอกว่าที่ผ่านมาคุยกับลูกทั้งสองคนทุกวันเลย
ถึงเวลาก็จะกลับไปหากลับไปเยี่ยมก็ด้วยความคิดถึงนะคะ
จนมาเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
พยายามติดต่อลูกสาวทั้งสองคนโทรหาเอ้าโทรหาไม่ได้แล้วก็พยายามจะติดต่อพี่สะพ้าย
ติดต่อไม่ได้ร้อนใจแล้วค่ะทีนี้เอาลูกเป็นยังไงทำไมติดต่อพี่ไม่ได้
แล้วดูเด็กสิน่ารักมาก น่ารักมากลูกครึ่งหน้าตาน่ารักเลยนะคะ
แล้วทีนี้เนี่ยตัวเธอก็เลยรีบไปบ้านพี่สะพ้ายพอไปถึงนะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นพี่สะพ้ายเองลูกพี่สะพ้ายวัยสิบสองแล้วก็ลูกสาวของเธอสี่ขวบกับสองขวบเนี่ยไม่อยู่
หายไปไหนก็ไม่รู้แล้วเธอก็บอกว่าจนถึงตอนนี้ ยังติดต่อไม่ได้เลย
ไม่รู้ว่าทำไมพี่สะพ้ายถึงทำแบบนี้
แต่ว่ามันมีเหตุนะเพราะว่าเธอนอกจากไปติดประกาศตามหาตามที่ต่างแล้ว
เธอได้มีโอกาสคุยกับคนคนหนึ่งก็คือนายตี
คือนายตีเนี่ยก็เป็นร่างทรงแต่นายตีนะฮะก็มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับพี่สะพ้ายให้ฟัง
บอกว่าวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยพี่สะพ้ายของผู้หญิงคนนี้
ของแม่เด็กเนี่ยนะฮะได้โทรมาหาตีได้โทรมาหาเขา
แล้วก็บอกว่าน้องทาราลักษณ์ลูกสาวคนเล็กของผู้หญิงคนนี้
จมน้ำทำยังไงดีจะพาไปส่งที่โรงพยาบาลโพธาราม
แล้วก็มีการถามถ่ายกันว่าเอาแล้วเป็นยังไงเด็กเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็พี่สะพ้ายของผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าตอนนี้หมอกำลังอยู่ระหว่างการปั๊มหัวใจ
ส่วนพี่ตีพี่ตีช่วยสวดมนต์ให้หน่อยไม่อยากให้เด็กตายแล้วก็วางสายไป
นี่แหละครับเป็นสิ่งที่นายตีให้ข้อมูลต่อแม่เด็ก
แม่เด็กเนี่ยใจหล่นไปที่ตะตุ่มเลยมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรกับลูกเธอ
จมน้ำจมท่าแล้วเสียชีวิตหรือเปล่า
ทีนี้ความคืบหน้าวันนี้เลยคุณผู้ชมเมื่อตอนเก้าโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทางรองผู้การชูเกียรติเนี่ยโทรมาแจ้งกับคุณปวีนาที่ดูแลเรื่องนี้ด้วยเนี่ย
ทางรองผู้การนะบอกว่าตอนนี้ได้ตัวเจี๊ยบรุ้งลาวัลที่เป็นพี่สะพ้ายเนี่ยแล้ว
เพราะว่าพี่สะพ้ายเนี่ยหนีไปบึงสามพันเพชรบูรณ์
แล้วพี่สะพ้ายเปิดปากรับสารภาพค่ะ
ยอมรับว่าเด็กสองขวบเนี่ยลูกของนางสาวสุรินเนี่ยนะจมน้ำตายจริง
แล้วตัวพี่สะพ้ายกลัวความผิดเลยไม่รู้จะทำยังไง
เอาศพเด็กสองขวบไปฝังไว้ที่ข้างบ้านที่โพธาราม
แล้วตอนนี้นะคุณตำรวจเองกำลังขุดหาศพเด็กค่ะ
แล้วก็พานางเจี๊ยบเนี่ยเดินทางมาเพื่อที่จะชี้จุดที่เกิดเหตุว่าฝังไว้ตรงไหน
คือตอนแรกนะที่นางสุรินแม่ของเด็กถามหาลูกสองคนนี้แล้วก็ตามหากันอยู่
เนี่ยคือนางสุรินก็บอกว่าถ้าลูกเป็นตายร้ายดีอะไรอยากให้นางเจี๊ยบบอกหน่อย
ว่าลูกจมน้ำจมท่าหรือเปล่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่
ขอให้บอกข้อมูลอย่าหลบหนีกันไปสุดท้ายพอหลบหนีไปแบบนี้แล้วเด็กตายจริง
ใช่ค่ะคือตอนนี้เนี่ยนะตอนที่แม่เด็กทราบข่าวทราบข่าวจากคุณปวีนา
พอคุณปวีนาบอกนี่นะโอ้โหแม่เด็กทำใจไม่ได้เลยค่ะ
ก็อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่าเรื่องทางคดีเนี่ยต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ดำเนินการจัดการคือเด็กสองขวบเนี่ยถ้าเกิดเสียชีวิตแล้วแล้วเด็กสี่ขวบอีกคนนึงอยู่ที่ไหน
เนี่ยเมื่อวานยังเห็นภาพแม่ไปตามหาอยู่เลยวันนี้เห็นภาพของคุณแม่ร้องไห้แล้วก็ต้องตามหาศพขุดศพต่อไปเนาะ ค่ะ